พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกระบี่กันต่อนะคะ

เพราะว่ามีลูกวานโอมูระเป็นวานสายพันธุ์หายากเนี่ย
โดนใบพัดเรือฟันจนกรามเนี่ยหักเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามให้การช่วยเหลือแล้ว
แต่ว่าน่าเสียดายสุดท้ายลูกวานตัวนี้ตายแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลนะคะ
เข้าช่วยเหลือลูกวานโอมูระตัวยาว สามจุดเจ็ด เมตร
น้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัมเลยนะคะ
แล้วก็มีแผลชะกันที่บริเวณกรามข้างขวา

นอนเกยตื้นอยู่ที่หาดทุ่งทะเล
อยู่ที่ตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหพยายามช่วยกันนะ

ล้อมไว้แล้วก็เร่งประสานไปยังศูนย์วิจัย

และชายฝั่งอันดามันจังหวัดภูเก็ต

เพราะว่าพบลูกวานโอมูระนอนเกยตื้นแบบนี้
แต่แล้วลูกวานค่ะมีแผลชะกัน
มันทนพิษบาดแผลไม่ไหว

สิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตา

ซึ่งก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาผ่าซาก
ตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่า
ลูกวานโอมูระน่าจะพลัดหลงกับแม่
แล้วก็เลยถูกใบพัดเรือเนี่ย
ฟันจนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณกราม
ทำให้กรามหักแล้วก็ไม่สามารถกินอาหารได้
หลังจากนั้นมันถูกคลื่นซัดค่ะ
เข้ามาจนเกยหาดเกยตื้นแบบนี้
แล้วก็ตายลงต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเขาเลย
คุณผู้ชมวานโอมูระเนี่ยนะมันเป็นวานสายพันธุ์หายากที่สุด
คล้ายกับลักษณะของวานบลูด้าค่ะ
แต่ว่าวานโอมูระตัวมันจะค่อนข้างเล็กกว่าวานบูด้าหน่อย
และเขาพบครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
โดยนายฮิเดโอโอมูระเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะคะ
ก็เลยตั้งชื่อวานตัวนี้ว่าวานโอมูระสายพันธุ์นี้นะ
วานโอมูระก็คือตอนนี้เป็นหนึ่งในสัตว์สงวนตามพรบสงวน
แล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าด้วยนะคะ
แม่เสียชีวิตน่าสงสารมันเหมือนกันเนาะ
ต้องมาโดนแบบใบพัดเรือแล้วตัวเองก็กินอะไรไม่ได้
สุดท้ายก็เกยตื้นแล้วก็ตายต่อหน้าต่อตาแบบนี้